วันนี้ทางครอบครัวได้ประกอบพิธีชาปนกิจศพน้องจีจี้
ในที่พักนะคะซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
นี่แหละค่ะบรรยากาศการประกอบพิธีชาปนกิจศพของน้องจีจี้
ที่เมนวัดพระปฐมเจดีที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม

เพื่อนมาร้องเพลงไว้อะไรแล้วก็มีแขกร่วมแสดงความเสียใจ
ต่อการจากไปของน้องจีจี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ถ้าจะให้เราพบกันต้องกีดกันเราให้ไกล กีดกันด้วยพื้นฟ้าไกลๆฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันและฟ้าฉันไม่หวั่นไหว
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าในงานนอกจากเสียงเพลงแล้วก็มีการ
ฉายสไลด์โปรเจคเตอร์เป็นเรื่องราวของน้องจีจี้ด้วยนะคะ
ไล่มาตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสือเลยนะคะ
แล้วก็มีการญาติของน้องจีจี้ก็บวชหน้าไฟ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้น้องจีจี้สามรูปด้วยกัน
เป็นประธานในพิธีประชุมเพลิงถวายผ้าบังสุกุล
และจุดไฟประชุมเพลิงค่ะ
มีการเปิดเพลงของน้องจีจี้ที่ทำกับค่ายเพลงซึ่งยังไม่ได้มีการเปิดตัวที่ไหนนะคะ

เพราะว่าน้องบอกว่าอยากให้ครอบครัวได้ฟังเพลงนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณพ่อของน้องจีจี้
ซึ่งก็บอกว่ายังคิดถึงจีจี้เสมอ
อยากให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ

ก็ขอให้มาเกิดเป็นพ่อลูกกันอีกค่ะ
เพราะมีความรู้สึกว่า เรา ลูกยังอยู่กับเราเราก็ไม่อยาก เห็นลักษณะนี้ไม่อยากเห็นภาพอย่าง ภาพของเขาเป็นนางฟ้าอยู่ตลอดขอให้เขาไป เป็นสู่ที่ดีถ้าไม่มีที่ไปก็ให้อยู่กับป๊าตลอดที่บ้านตลอดได้ถ้าถ้าหนูอยากไปก็

บอกว่าหลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจแล้ว

กันเรื่องคดีการชดใช้และค่าเยียวยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ที่เดินทางมาไหว้ขอขมาศพของจีจี้
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
จนกระทั่งวันนี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อกัน

เพราะว่าก็ต้องมาประกอบพิธีชาปนกิจศพน้องจีจี้ค่ะ